เรื่องของหลานอาม่าเสียเอ็มฮะ
เมื่อวานี้ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สนสายไหม
สำหรับคดีที่ไปทำร้ายร่างกายแฟนสาว
ซึ่งกำลังตั้งคันอยู่ด้วยสองเดือนนะคะ
สารมีนบุรีอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ

บอกว่าที่ทำผิดไปและไม่ได้คิดถึงลูกในท้องนะคะ
นายชนลวิทย์หิรัญชัชวานหรือว่าเสียเอ็มหลานอาม่า
เป็นเจ้าของธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยนะคะ
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายแฟนสาวที่ตั้งคันได้สองเดือน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานี้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจนครบานสายไหม
หลังจากที่ถูกออกหมายเรียกและนำหมายไปติดไว้ที่หน้าบ้าน
จากการสอบสวนนายชลวิทย์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก่อนนะคะ
และขอโทษแฟนสาวกับสิ่งที่ทำลงไป
โดยไม่ทันคิดถึงลูกในท้อง
และพร้อมยอมรับผิดทุกอย่างค่ะ
ฟังเสียงนายชนลวิทย์หรือว่าเสียเอ็มค่ะ
ผมผิดไปแล้ว และอยากขอโทษพี่ๆอัสสัมชัญทุก

สรัญยู นะครับ โอเคผมไม่มีอะไรพูดแล้ว รับรับ วันนี้คือเรารับสารภาพทุก ข้อกล่าว
รับใช่ครับใช่ปฏิเสธ
หลังจากการสอบปากคำสามชั่วโมงเต็มค่ะ

นักงานสอบสวนก็นำตัวนายชนลวิทย์ส่งสารมีนบุรี
เพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก

ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์
และดูหมินเจ้าพนักงานพร้อมแนบคำร้องคัดค้านการประกันตัว
แต่ทีนี้พอส่งสารสารพิจารณาแล้วเห็นว่านายชลวิทย์
มีโทษตามประมวลกฎหมายอาญาฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่พันบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับกำหนดฝากขังนี่ หก วันสำหรับผลัดแรก
แต่ว่าสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่มีหลักทรัพย์ด้วย
แต่ให้เสียเอ็มนิสาบานตนบอกว่าจะมาสารตามกำหนดนัดของอายการทุกครั้ง

และเมื่อวานนี้นะคะเสียเอ็มได้โทรศัพท์พูดคุยกับพี่ชายของอดีต
พี่ชายของนางสาวยศวดีที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะบอกว่าพูดคุยกันแล้วนะคะโดยเสียเอ็มอยากจะมาขอขมา
กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและยอมชดใช้ค่าเสียหาย

ส่วนรายละเอียดข้อตกลงพี่ชายบอกว่าไม่เปิดเผย
ส่วนกรณีที่นายชนลวิทย์ก็คือเสียเอ็ม

บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องสาว
ยังไม่พร้อมจะรับเรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะ
ขอให้เป็นเรื่องทางคดีและให้ตำรวจดำเนินคดีก่อน
ค่อยมาพูดถึงเรื่องนั้นค่ะ